ใครที่เทศกาลสงครานมักจะดื่มกัน
ใครที่เมาแล้วก็เกิดอาการชอบไปลวนลามผู้หญิง
ใครที่เมาแล้วก็คือแรงเยอะอยากชกต่อยกับคนอื่นเนี่ย
คุณเนวินชิดชอบบอกว่าใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ที่บุรีรำนะเขาจัดให้สองกิจกรรม
แล้วจะบอกว่าสองกิจกรรมนี้ต้องเสียเงินด้วยนะ

เดี๋ยวไปดูคุณเนวินพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเนี่ย
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ นักเลงตกน้ำนะครับ
ซึ่งเราจะเอารายได้ทั้งหมดเนี่ย

ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์
ในการทำกองทุนลอกต้อกระจก

เมื่อไหร่ใครทะเลาะวิวาสแล้วมีเรื่องชกต่อยกัน

เก็บเงินค่าเวทีคนละหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อเข้ากองทุนในการลอกตา

ก็ต้องปรับคนละ สองหมื่น บาท

ใครที่เมาแล้วกลางชอบชกต่อย

ส่างเมาเอาบุญนะคะใครที่ตีกัน
ในงานก็จะจับขึ้นเวทีเก็บเงินค่าชกด้วยนะคนละหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าไม่ชกนะจัดให้อีกเก็บเงินเพิ่มคนละสองหมื่นบาทค่ะ
เงินที่ได้ก็จะเอาไปทำบุญนะ ผมผมมองไปมองมา
มันเหมือนเป็นเวทีหลักของงานไปเลยเนอะ หมายถึง่ มันมีเวทีตรงกลางงาน ใช
แล้วคนก็ลุมดูอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะคือแบบ
ให้ไปต่อยให้ดูอย่างนี้ คืออยากชกกันอยากต่อยกันใช่ไหม
ขึ้นเวทีไปเลย เออไม่ต้องไปตีกันหน้าเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนนะคะจัดให้เป็นกิจจะลักษณะบนเวทีแบบนี้นะคะ
ส่วนเวทีที่สองเนี่ยใครที่เมาแล้วชอบล้วงชอบควักชอบลวนลามคนอื่นนะคะ
คุณเนวินจัดให้เวทีนี้ชื่อว่านักเลงตกน้ำปีสองค่ะ
คือกติกาเนี่ยก็จะมีการขายลูกบอลสองลูกห้าบาทนะ

คนที่เมาแล้วก็ไปล้วงไปควักคนอื่นปลาให้มันตกน้ำนะคะ
เงินทั้งหมดก็จะให้โรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยต้อกระจก
แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่คำขู่นะคุณเนวินบอกว่าเอาจริงนะคะ
ก็เลยทำให้บรรยากาศการเล่นน้ำสงกราน
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่หน้าสนามช้างอารีน่าเนี่ย
ก็เป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนานปลอดคนเมาที่ไปหื่นไปล้วงคนอื่นนะฮะ
นักท่องเที่ยวเองเขาก็สนุกสนานนะคะ
เหล่าบรรดาศิลปินนักร้องชื่อดังมากมาย
ส่งผลให้ถนนสายบุรีรำเมื่อคืนเนี่ยบุรีรำประโคนชัยคุณเชื่อไหม

โอ้โห รถติดยาวเหยียดเลยค่ะสักประมาณสองกิโลเมตร
ใช่แล้วจะบอกว่าคือเป็นกิจกรรมที่โปรโมทการตลาดดีมากนะ

ทำให้นักท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวที่บุรีรำ
จริงแล้วบุรีรำเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ

แต่พอมาบูมเรื่องของฟุตบงฟุตบอลอะไรไป
คุณดูสิเห็นไหมโอ้โหรถติดนะนี่คือบริเวณหน้าสนามช้างอาริน่านะคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีที่คุณเนวินเขาคิดออกมา
ถือว่าเป็นการโปรโมทจังหวัดด้วยนะคะ

ทางจังหวัดบุรีรำก็มีการจัดขบวนแห่คานิวาล
ผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับสากล
และจะบอกว่าคือผสมผสานได้อย่างลงตัวมาก
มีขบวนค่ะคุณผู้ชมสักประมาณสิบขบวนแบบนี้เนี่ย
ให้นักท่องเที่ยวได้ชมสร้างความตื่นตาตื่นใจ
ให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวนับหมื่นคน
ที่เขาก็มาเกาะติดบรรยากาศตลอดสองข้างทางแบบนี้ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าจังหวัดนี้เขาประสบความสำเร็จ

กลายเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทย
คือปีก่อนมีวัยรุ่นไปตีกันในงาน
คุณเนวินเขาก็จัดเวทีให้ชกกันเลย
ปีนี้จัดเวทีจริงเอา ใหญ่กว่าเดิมเสียเงินด้วย ใหญ่กว่าเดิม
เสียเงินค่าชกด้วยไม่ได้ให้ชกฟรีนะจ๊ะ